ช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนก็อยากจะไปเที่ยวกัน
วันนี้เราก็เอาอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำกัน
เพราะว่าเรื่องของการไปเที่ยวเมืองเหนือ

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปจุดชมวิวซุยทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ไปกันที่มุมนี้เลยคุณผู้ชมสวยงามมาก

จริงค่ะเหมือนภาพในแบบภาพในกรอบรูปที่เราจะเคยเห็นเนี่ยนะ
คุณผู้ชมเป็นจุดชมวิว
ที่มีชื่อเรียกเต็มนะคะ
จุดชมวิวฐานปฏิบัติการซุยถังค่ะ
เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่อยู่บนดอยอ่างขาง

เหมือนสายไหมเลยนะ หมอกแบบฟุ้งเป็นเมฆ

ใช่ครับใช่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องขอแนะนำในช่วงนี้เลย

เขาเรียกกันว่าสายลำทานแห่งสายหมอก
เพราะอยู่ในแอ่งที่รายล้อมไปด้วยหุบเขา
มองไปเนี่ยเหมือนสายน้ำที่ไหลคดเคี้ยวไปตามหุบเขา
สวยงามจริงแล้วก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ทุกวัน
เพราะว่าจุดนี้เป็นป่าต้นน้ำของหมู่บ้าน
แต่ทะเลหมอกสวยนี้นะคะ
จะเกิดขึ้นเวลาตั้งแต่เที่ยงคืน
ไปจนถึงเวลาประมาณสิบโมงเช้าของทุกวัน
และจะสวยมากที่สุดในช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
ถ้านับเป็นช่วงเดือนก็คือตุลาคมถึงมีนาคมล่ะค่ะคุณผู้ชม
มีคนเขาเคยไปแล้วเขาแนะนำว่าสักเจ็ดโมงถึงเก้าโมง

แล้วก็ที่นี่นะคะยังมีบริการกางเต็นท์ด้วย
โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก
ห้องน้ำร้านอาหารต่างก็คอยบริการนักท่องเที่ยว
คุณผู้ชมที่อยากไปเที่ยวชมลำทานแห่งสายหมอกนี้นะคะ

จุดชมวิวซุ้ยถังบ้านซุ้ยถังอำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อยู่จากสถานีเกษตรดอยหลวงอ่างขางไปทางหมู่บ้านอรุโนไทย

ใครอยู่โซนนั้นหรือว่าเดินทางไปบ่อยก็น่าจะนึกภาพออกค่ะ
ผมว่าได้ไปเที่ยวที่นี่แล้วเผลอได้พวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมา

ติดไม้ติดมือกลับมานะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ไปดูบรรยากาศสวยแบบนี้เจอทะเลหมอกโดดลงไปเลย
ไม่ต้องโดดค่ะคุณไม่ใช่ทะเลโดดไม่ได้

เขาจะมีจุดที่กั้นไว้ให้ถ่ายรูปได้แค่บริเวณนั้น
ต้องระวังแล้วก็เชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่